ผู้ชายคนนี้นะครับทำผ้าอ้อมสำเร็จรูปหล่น
นะครับผู้ชายเขาเห็นหล่นกลางเขาก็เตือน
แต่เตือนปั๊บมันลากยาวไปถึงการชกต่อยกันทำไมเป็นอย่างนั้น
กูฟ้องคอมพิวเตอร์ให้หมดเนี่ย เอาดิกูถ่าย เออกูฟ้อง ฟ้องดิ ก็ถ่ายอยู่นี่ไง ฟ้องสิ ดูพ่อหล่น โอ้ยกดกดกดกด

ส่วนฝั่งที่เขาถ่ายเนี่ยถ้าฟังจากเสียงนะ
ผู้หญิงหนึ่งมั้งแล้วผู้ชายสอง อ่า เออ
ตบก่อนเลย เปิดเปิดก่อนก็

ถ้าเกิดว่าเห็นอย่างนี้พี่เบิร์ตเปิดมาด้วยว่า
เรื่องผ้าอ้อมสำเร็จรูปนี่คือเดาไปถึงไอ้นั่นแล้วนะพ่อลูกอ่อนแล้วนะแต่พ่อลูกอ่อนจะอารมณ์ร้อนจะโมโห อะพี่เบิร์ตเล่าต่อเล่า เดือดขนาดเนี้ย
อ่านี่คือนะครับนายนัชพลนัชพลปานทองคำอายุยี่สิบห้านะครับ

ตามไปหาเรื่องใช้คำนี้ถึงในในร้านไก่ทอด

เข้ามาด้วยอะเขามาสองคนแน่นอนอยู่แล้วล่ะเหตุเกิดในนะครับ
ร้านไก่ทอดที่บางเสาทงสมุทรปราการครับบ่ายโมงสิบสี่
พฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะสอบถามนายนัชพลนัชพลบอกว่า วันเกิดเหตุ น่ะ พี่เขาอะ ขี่
นะครับหลังเลิกงาน นะครับช่วงเที่ยงนะ
ผมชวนเพื่อนชวนแฟนไปกินไก่ทอดนะครับระหว่างทางเจอผู้ชายคนหนึ่งขี่
มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาเกือบจะชนรถของผมเนี่ยก็เลยหันไปมอง
เห็นว่ากำลังก้มเก็บไอ้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปอยู่นะครับเขาเห็นว่าจะเกิดอันตรายกับคนเก็บใช่ไหม
กับรถคันอื่นใช่ไหมก็เตือนให้ถือของให้ดี อย่าทำหล่นแบบนี้อีกอ๋อ
แต่ผู้ชายคนนั้น ครับขี่รถมาอันนี้นี่นี่นี่เอา แล้วนี่ฮะ อ๋อนี่ไงเออ
ผู้ชายคนนั้นนะครับขี่รถมาถามประโยคคลาสสิก มึงเก๋าเหรอ ว่า โอ้โห
มึงเก๋าเหรอมึงเป็นเด็กที่ไหนอะนั่นแหละครับตอนแรกเขาก็ไม่ได้สนใจ
แต่อีกฝ่ายก็ยังขี่มาประกบตามมาหาเรื่องอีกจนมีปากเสียงกันที่แยกเคหะเมืองใหม่บางพลีครับ
ด้วยความที่ไม่อยากมีเรื่องนะด้วยความที่ไม่อยากมีเรื่องนะ
เขากับเพื่อนก็ขี่รถจะไปกินไก่ทอดกันตามตั้งใจ อันนี้มาถึงแล้ว
แต่ถูกคู่กรณีตามมาตบเข้าไปทีแรก ดูท่าเดินดูท่าเดิน
นี่นี่ตบแบบลืมแบร์นะนี่แหละครับก็แจ้งความไปที่
ต่อมาช่วงบ่าย สิบห้า พฤศจิกายนผู้ก่อเหตุคือนายเอกชัยทองภูลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีมามอบตัว
บอกคุณตำรวจวันเกิดเหตุผมไปซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูปซื้อให้พ่อไม่ใช่มีลูก
ชอบของพ่อใหญ่สิ เออนะ
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะครับแล้วแล้วมันหล่นผมก็เลยขี่ย้อนไปเก็บ
นะแต่ผมไปเข้าใจว่าอีกฝ่ายนะพูดหาเรื่อง
ผมโมโหดิ อะภูมิกับว่าไงนะภูมิกับสภ.บางเสาธงนะครับ
ก็อะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ว่าโมโหอยู่ใจเย็นก่อน
ลองคุยกันสิคุยกันพอจะพอจะปรับความเข้าใจ
มือแล้วยิ้มแล้วหันไปมองกล้อง

นี่เราสองคนนะจับมือกัน
สัญญาลูกผู้ชายนะสัญญาลูกผู้ชายนะ

แล้วไปเจอข้างนอกทำเป็นไง เออ เช็ด

ถ้าตอนนี้อาจจะไม่ได้ดำเนินคดีมีอีกโดนแน่นอน